แต่ขยับต่อไปอีกพื้นที่หนึ่งก่อนฮะ
สาวสุรินอยากจะฟินกินไข่เจียว
ไปมาไปซื้อไข่ที่ตลาดสังขะ

ซื้อไข่ที่ตลาดสังขากะเอามาทอด
ไปมาพอเปิดตีป๊อกปั๊บอ้าว

รูปร่างหน้าตาเลยเชื่อว่าไข่ที่ได้มาเนี่ยปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม การเปรียบเทียบ สังเกตง่ายๆไหมครับ ไข่ปลอมเนี่ยครับ มันจะมีมดตอมเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ไข่จริงไม่มีอะไร เงียบกริบ แม้แต่มดก็ไม่ตอม ทั้งทั้งที่วาง ที่วางที่เดียวกันอยู่
กันนะครับ นี่ฮะมันพิสูจน์อะไรได้บางอย่างนะครับ อันนี้คือให้ดูจากหลังมาหน้า

ไข่ขวามือคือไข่ที่เชื่อว่าไข่จริง

แต่ซ้ายมือคือไข่ที่เชื่อว่ามันไข่ปลอมฮะ

คุณรัตนาวงลาอายุสามสิบเก้าปี
ซื้อไข่มาเบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์คือใหญ่สุด

ฟองสี่สิบบาทเลยซื้อสิบห้าฟองเลย
ซื้อทีเดียว สิบห้า ฟอง หกสิบ บาท
แต่พอเอาไข่ที่ซื้อมาชุดใหม่เนี่ย
เอามาดูตอนแรกยังไม่ได้ดูนะแช่ตู้เย็น
อยากจะกินไข่เจียวเอาไข่ออกมาแต่ยังเหลือไข่เก่าเนี่ย
ที่เคยซื้องวดก่อนนู้นอยู่หนึ่งใบ
เอาไข่ชุดใหม่มาสิบห้าใบไม่เหมือนปกติเลย
ไล่มาตั้งแต่เปลือกนอกเอาย้อนไปดูใหม่
เปลือกนอกเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนปกติคือมันมีรอยขุขระ
มันมีรอยด่างอันนี้เหมือนมีรอยเอากาวแปะลักษณะ

มีความขลุขระเกิดขึ้นยังไม่พอตะปุ่มตะป่ำยังไม่พอ
เปลือกมันจะออกยุ่ยหน่อยพอตีป๊อกออกไป
เปลือกยุ่ยคือเวลาเราตีไข่เนี่ย
มันจะออกมาเกาะตัวเป็นแตกเนี่ยไม่ได้แบกแหลกละเอียดอะ
พอตีปุ๊บมันไม่ถึงกับแหลกละเอียดแต่นี่ตีปุ๊บซ้ายมือ
อันนี้คือไข่ที่ปกติมันจะเป็นแผงแล้วมีใยบาง
แต่พอซ้ายมือเนี่ยตีปุ๊บเฮ้ยมันอยากจะสลายตัวตรงนี้เลยอะ
มันอยากจะสลายตัวคามือของเราดูแล้วแปลกประหลาดนี่เรื่องแรก
เรื่องที่สองไข่ขาวพอตีออกมาไข่ขาวเอาหน้าก้มลงไปใกล้ๆ
หน่อย เฮ้ยทำไมมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยวะ

มันต้องมีคาวไข่มันต้องมีความคาวไข่หน่อยแต่นี่ไม่มีเลย
พอตีไข่ลงไปมันดูใสๆอะมันไม่หนืดๆมันไม่วุ้นๆมัน

ที่สำคัญข้างบนมันเหมือนมีสิ่งเจือปนเห็นไหมเป็นช่องที่สองข้างบนนะฮะ
มันเหมือนมีสิ่งเจือปนเยอะเลยมีความผิดปกติ
จากนั้นมาพอลองเอาไปทอดลองเอาไปทอดคราวนี้แหละ
นึกถึงข่าวของคุณทัศนัยเหมือนโรตีเลย

มันมีความฟูฟ่องเหมือนแป้งทอด
มีความฟูมีความแปลกแบบนี้เลย

ไม่เหมือนกับไข่ที่มันจะเอาไปแตะแล้วมันจะออกนุ่ม
พอดูแล้วเหมือนโรตีมากกว่า
และที่สำคัญอันสุดท้ายที่เอาคลิปให้ดู
คือพอวางไว้ไข่ดานหนึ่งที่เข้าใจว่าเป็นไข่ปลอม
กับไข่จานหนึ่งซึ่งเป็นไข่เก่าก็เหมือนไข่จริง
พอไข่ปลอมวางปุ๊บมดมันเหมือนพุ่งมาหาเลย

หากมันจะมีปัญหากับมดมันมดมันต้องไม่แบ่งแบ่งชนชั้นวรรณะ
ว่าไข่จานหนึ่งไข่จานสองแต่ว่ารอบนี้เนี่ยพุ่งมาจานที่เข้าใจว่าเป็นไข่ปลอม
ดังนั้นเหตุการณ์นี้เอาล่ะคุณรัตนาบอกว่าไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดนะว่าเป็นไข่จริงหรือไข่ปลอม
แต่อยากจะให้มาดูหน่อยเพราะดูแล้วมันมีความผิดปกติจริง
สุสัตว์ในพื้นที่นะฮะก็เข้าใจว่าก็คงต้องมีการตรวจสอบมาแหละ
นี่คือจังหวัดสุรินทร์นะฮะอาจจะต้องกินไข่ปลอมในพื้นที่หรือเปล่า
นะครับ ก็ช่างสังเกตเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องตรวจ ต้องดูหน่อยนะฮะ
มดมันไม่ตอมเหมือนกันเนอะ ค่ะนะคะ